พี่นางสิริพรอำไพพงศ์ช่วงนี้ยังไม่ค่อยได้เห็นผลงานเพลงสักเท่าไหร่

พี่นางเนี่ยไปในเรื่องของการทำบุญศัยศาสตร์อะไรกันด้วยว่าไปนะฮะ

มาเปิดธุรกิจเปิดคลินิกเสริมความงาม
ดูเหมือนว่าจะไม่ร้องเพลงแล้วหรือเปล่านะครับ
มีเสริมจมงเสริมจมูกทำคางทำตาครบทุกอย่าง

พี่แจ๊กกะรีนไปมาคลินิกเขาเมื่อวานนี้เป็นไงบ้าง

เปิดให้เราที่แรกให้ไปแบบทำสกรูปก่อนเลยนะ

คือทำคลินิกให้ลูกบุญธรรมมานี่แหละค่ะ
ถามหวยด้วยนะไหนก็จะเปิดคลินิกใหม่

พี่นางของเราเนี่ยค่ะถูกลอตเตอรี่เนี่ยมากมายแต่นางไม่อยากบอก

เห็นว่าเอาลงมาลงกับคลินิกเนี่ยกว่าสิบล้านบาทเลยทีเดียว

เป็นอาชีพที่สิริพรฮักนะคะ

เคยคิดจะลาหลายครั้งก็ไม่สำเร็จสักที
ก็เลยไม่พูดอีกเลยก็อยู่ไปเรื่อย

ฟนๆพ่อแม่พี่น้องเมตตานี่
พี่นางก็อยู่ไปเรื่อยๆแม่ก็อยู่ไปเรื่อยๆ อ๋อค่ะ

แหน่จักหน่อย มื้อนี้ โอ้ย

เนี่ยบ้านเนี่ยคลินิกเนี่ย อ๋อ

ซอยห้าสิบหกนวลจันทร์ห้าสิบหก

นิกไม่ได้บอกหวยไม่ได้บอกตัวเลขนะ

ถ่ายแบบนะคะแล้วก็จะมีผลงานเพลงออกมาให้ได้ฟังกันด้วย

แม่ก็บอกภาษาอีสานบ้านเท่าก็หลายผัวแล้วเด้อ
เหมือนผ่านมือชายมาเยอะอะไรอย่างนี้ นะคะ